ก็มีประเด็นความเคลื่อนไหวต่างรอบโลกมาให้ได้ติดตามกันนะคะ
ต้องจับตามองเกี่ยวกับการดีเบตรอบสุดท้าย
ของผู้ที่สมัครลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์นะคะ
รวมถึงข้อเรียกร้องค่ะของทางผู้ใช้แรงงานที่อินโดนีเซีย

และสิ่งสำคัญเลยนะคะก็คือเรื่องทิศทางการเมืองของพม่านั่นเอง

ชาวพม่านับร้อยคนรวมไปถึงกลุ่มพระสงฆ์
ออกมาเดินขบวนประท้วงบริเวณหน้าสถานทูตสหรัฐ
ในเมืองย่างกุ้งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
เรียกร้องให้สหรัฐเลิกใช้คำว่าโรฮิงญา
ในการกล่าวถึงชาวเบงกาลีที่ลักลอบอพยพมาจากบังกลาเทศ
ผู้ประท้วงระบุว่าการใช้คำว่าโรฮิงญา
ยิ่งเป็นการสร้างรอยร้าวความสัมพันธ์พม่าสหรัฐ

ไม่ว่ารัฐบาลนี้จะรับได้หรือไม่ก็ตาม

มีความประสงค์ให้ใช้เรียกคนกลุ่มนี้ว่าเบงกาลี
แสดงให้เห็นว่าพวกเขาลักลอบอพยพมาจากบังกลาเทศ
แม้ว่าหลายคนจะอาศัยอยู่ในพม่าหลายชั่วอายุคนก็ตาม
บริษัททัวร์นั่งช้างชมนครวัดในจังหวัดเสียมราชประเทศกัมพูชา
ประกาศลดชั่วโมงการทำงานของช้างนำเที่ยวลง
ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีในแต่ละกะ

ช้างหนึ่งในสิบสี่ตัวของบริษัท
หัวใจวายตายและล้มลงขณะกำลังแบกนักท่องเที่ยว

พุ่งแตะ สี่สิบ องศาเซลเซียสเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
โดยระบุว่าถ้าหากสภาพอากาศและอุณหภูมิกลับเป็นปกติ
จะพิจารณามาตรการนี้อีกครั้ง
ขณะที่องค์กรไม่แสวงผลกำไรด้านสวัสดิภาพสัตว์

จึงควรอาศัยอยู่ในป่ามากกว่า

สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ทั้ง ห้า คน
ขึ้นเวทีประชันวิสัยทัศน์ทางสถานีโทรทัศน์
ซึ่งเป็นการจัดขึ้นรอบสุดท้ายจากทั้งหมด สาม รอบ
ก่อนจะเลือกตั้งในวันที่ เก้า พฤษภาคม

นายกเทศมนตรีฝีปากกล้าแห่งเมืองดาวาว
ผู้ชูนโยบายปราบปรามอาชญากรรมและยาเสพติด

ในขณะที่ชาวฟิลิปปินส์ ห้าสิบสี่ ล้านคน
จะออกมาใช้สิทธิ์เลือกผู้นำคนใหม่

ถึงเวลาแล้วที่ค่าแรงควรจะปรับเพิ่ม
ขณะที่บางส่วนกังวลถึงการแข่งขัน

นายกานิ นีนาเว ประธานสหภาพการค้าของอินโดนีเซีย

เช่นให้การศึกษากับทั้งแรงงานและบุตรหลาน
พร้อมเสนอให้รัฐบาลออกใบอนุญาตทำงาน
ให้กับแรงงานต่างชาติเฉพาะพื้นที่

เพื่อไม่ให้แรงงานต่างชาติเข้ามาแย่งงาน
โดยทุกปีในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม

ออกมาเดินขบวนใหญ่ในกรุงจากาต้า

ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจ
ปิดท้ายกันที่วิกฤตพลังงานในเวเนซุเอลา
ส่งผลให้คะแนนนิยมในตัวประธานาธิบดีเวเนซูเอล่า

ต้องการให้ประธานาธิบดีลาออกจากตำแหน่ง
หลังไม่พอใจที่รัฐบาลประกาศให้ประชาชน

เนื่องจากพลังงานมีไม่เพียงพอ
โดยเกิดการประท้วงขนาดเล็กกว่า สามสิบ ครั้ง
ในเมืองมารากายโบเมืองใหญ่อันดับสองของประเทศ

ยังคงก่อเหตุประท้วงและปล้นสะดมทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง
เพราะร้านค้าส่วนมากปิดให้บริการ
ตามนโยบายประหยัดพลังงาน